ต่อกันที่เรื่องของประเพณีนะครับพาไปดูที่จังหวัดอ่างทอง
มีการแข่งขันประเพณีและกีฬาพื้นบ้านตะไลชนโคม
ที่วัดเกาะเพื่อจุดถวายแล้วก็บูชาหลวงพ่อเล็กนะครับพระเกจิชื่อดัง
ซึ่งบรรยากาศการแข่งขันนั้นสนุกสนานอย่างยิ่งเลยครับ
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านในตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
กำลังแข่งขันจุดตะไลชนโคมภายในวัดเกาะกันอย่างสนุกสนานนะครับ
โดยตะไลชนโคมถือว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านที่จะจัดแข่งในช่วงวันเข้าพรรษา
และตะไลก็อย่างที่เห็นนะฮะตะไลเป็นดอกไม้ไฟชนิดหนึ่งมีปีกเป็นวงกลมคุณ
ทำด้วยกระบอกไม้ไผ่บรรจุดินปืนที่ทำด้วยดินประสิวกับถ่านไม้
แล้วก็ตอกกันให้แน่นนะครับแล้วก็มีบรูชนวนสำหรับในการที่จะจุดทำให้เกิดไฟแบบนี้

เหมือนบ้างไฟนะครับแต่ปีกเขาเป็นวงกลมไงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านที่จัดการแข่งขันขึ้นในช่วงวันเข้าพรรษาเป็นประจำทุกปี
เพื่อเฉลิมฉลองและรำลึกถึงหลวงพ่อเล็กพระเกจิชื่อดัง
และเป็นผู้ริเริ่มที่นำการแข่งขันกีฬาตะไลชนโคม
เข้ามาในงานประจำปีที่วัดเกาะเมื่อ แปดสิบ ปีก่อนนะครับ
ต้องมีความแม่นยำด้วยนะคุณนะตะไลชนโคมเนี่ยนะฮะ
หลังจากท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับทางลูกศิษย์และคณะกรรมการวัด
ก็ได้จัดการแข่งขันติดต่อกันมาเพื่อเป็นการแสดงความเคารพบูชาแก่หลวงพ่อครับ
ด้านของรองประธานการจัดการแข่งขันคือพันโทธานีชงกรานทองก็บอกนะครับว่า
การแข่งขันตะไลชนโคมที่วัดเกาะก็จะใช้สุ่มไก่จำนวนสี่สุ่มผูกไว้สี่มุม
แล้วก็มีสุ่มปลาจำนวนอีกหนึ่งสุ่มผูกไว้ตรงกลางเลยนะคุณ
แล้วก็นำไปแขวนไว้ด้านบนที่มีความสูงประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ
จากนั้นให้ผู้แข่งขันแต่ละทีมทำการจุดตะไลให้ขึ้นไปบนท้องฟ้า
แล้วต้องเข้าไปติดอยู่ภายในสุ่มนั้น ก็จะได้คะแนนนี่อันนี้แม่น อันนี้แม่นเอ อ อา นี่ติดอันนี้แม่น
ติดเสร็จเขาก็ล่วงลงมาแต่ว่าถือว่าได้คะแนนแล้วนะครับ
แต่ถ้าเลยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ไหมคุณ ไม่ได้
ไม่ได้คะแนนนะฮะนี่เป็นความแม่นยำด้วย
เพราะว่าการทำตะไลแล้วก็ทำให้แบบเขาลอยในทิศทางที่ถูกต้องเนี่ย
ถือว่าก็ต้องมีการศึกษาเรียนรู้นะ
นี่เป็นที่มาของโดรนนะ

คล้ายๆหน้าตาคล้ายๆนะ นะครับแล้วก็มีการแบ่งทีม
เทียนไว้สี่คนนะฮะจุดตะไลเนี่ยสี่ดอกนะครับ
แล้วก็ให้ไปชนเป้าตามที่ได้คะแนนกัน
ถ้าใครชนมากก็ได้คะแนนมากไปนะครับ
แล้วก็ที่คนที่ได้รางวัลนะก็ได้รางวัล หนึ่งพัน บาท

สร้างสีสันให้แก่ทีมที่ร่วมการแข่งขัน

อะไรคือตะไลชนโคมเป็นแบบนี้นี่เอง
เขาจุดนี่ไม่ได้จุดให้ขึ้นไปสูงเหมือนบ้างไฟ

เพราะตะไลนี่เหมือนว่าเป็นแค่ดอกไม้ไฟเล็กไงนะครับ